มาถึงกรณีเดือดดราม่าที่เราขอความเห็นจากคุณผู้ชม

คุณผู้ชมก็ส่งความคิดความเห็นกันมากมายเหลือเกิน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเจ้าของร้านที่เขาขายกุ้งอบวุ้นเส้น
เป็นร้านชื่อดังใครก็มากิน
ทีนี้มีลูกค้าเข้าไปกินกุ้งอบวุ้นเส้นสั่งมาสองจาน
จานหนึ่งรสชาติปกติแต่ว่าอีกจานหนึ่ง
เรียกเจ้าของร้านมาบอกมันเค็มเกินไป
ทำไมมันเค็มเจ้าของร้านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกินฟรีก็แล้วกัน
ลูกค้าบอกไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นจ่ายครึ่งราคาก็ได้
ก็มีการคุยกันมาแบบนี้ปกติจนกระทั่งนัดจ่ายเงินเกิดล้มโต๊ะค่ะ
เจ้าของร้านมาล้มโต๊ะกันขึ้นมาแล้วก็ไล่ลูกค้าออกจากร้านด้วย
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคลิปนี้ค่ะ

ใช่จริงคลิปนี้ความยาวประมาณสี่สิบวิแค่นั้นเองนะ

เจ้าของร้านกลางล้มโต๊ะเลยจ้า

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามกับเจ้าของร้านนะคะ

ไปถามกับเจ้าของโพสต์ว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณวิพาดาบุญมี แล้วก็คุณนิชกุลเลาหภารากร

เธอไปกินกุ้งอบวุ้นเส้นร้านชื่อดังย่านเจริญรัฐ
สั่งมาสองหม้อรสหนึ่งหม้อหนึ่งรสชาติปกติ
อีกหม้อหนึ่งมันเค็มมากจนกินไม่ได้
บอกกับทางร้านว่ามันเค็มมากจะแก้ไขยังไงได้

อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันหอยมันเค็มเกินไป
ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำมันหอยแต่ละล็อตเนี่ยรสชาติมันก็ไม่เหมือนกันไง
เออแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาไม่คิดเงินละกัน

แต่ว่าเจ้าของโพสต์เขาก็เกรงใจร้านไง
เขาก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินแค่ครึ่งนึง

แต่ทีนี้ปรากฏว่าระหว่างรอการจ่ายเงินเนี่ยนะ
ชายเจ้าของร้านคนที่ในร้านเรียกว่าเฮียแว่น
เดินมายักไหล่เข้ามาที่โต๊ะ
ตะโกนบอกว่าวันนี้กินฟรีวันหลังไม่ต้องมากิน
พร้อมกับล้มโต๊ะเทกระจาดไป
อย่างที่เห็นต่อหน้าต่อตาลูกค้า
แล้วก็ยังตะโกนด่าบอกว่ากินกันมากี่ปี
คนอื่นกินได้กินหวานกันทั้งร้าน

แล้วก็ออกปากไล่ลูกค้าตามที่เห็นในคลิปนะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้จบลงด้วยดีแล้วนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
พี่สาวเจ้าของร้านส่งข้อความติดต่อมายัง
เจ้าของโพสต์ ขอโทษแทนน้องชาย
บอกว่าน้องชายทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ
เสนอเงื่อนไขให้เธอและครอบครัว
กินฟรีตลอดชีวิต

แต่ว่าเห็นเจ้าของโพสต์เธอเขาไม่เอานี่คะ
ทางคุณต้นอ้อกับแฟนคือเขาเป็นแฟนธอมอะ

แล้วเขาบอกว่าเป็นลูกค้าประจำกินมานานแล้วอะ
แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ไม่เอาเหมือนกัน

เพราะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะโพสต์เพื่อกินฟรีอะไรหรอก
เพียงแต่ว่าอยากให้ทางร้านปรับปรุงคุณภาพอาหาร
แล้วก็ให้เกียรติลูกค้าบ้างเท่านั้นเอง
ขอให้ทางร้านเปิดกล้องวงจรปิดดู
เพื่อที่จะได้อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เธอเองไม่ได้ไม่ได้อยากถูกด่าฝ่ายเดียว
แต่ทราบว่าเจ้าของร้านก็บอกว่ากล้องเสีย
ก็เลยยังไม่เห็นกล้องวงจรปิด

ใช่ไม่แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะ
ทางเจ้าของร้านเองเขาก็เตรียมที่จะเปิดกล้องวงจรปิดนะนะ
หลังจากที่บอกว่ากล้องเสียเนี่ยคือเขาจะอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดไง
ทีนี้ทางฝั่งผู้เสียหายเขาก็เลยงงว่า

แล้วทำไมอยู่ดีมาบอกว่าจะเปิดกล้องวงจรปิดดู
สรุปคือมันเสียหรือไม่เสียกันแน่
ขณะเมื่อเย็นวันนี้นะคะผู้อำนวยการเขตครองสาน
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านเนี่ยค่ะกุ้งอบวุ้นเส้น
เนี่ยค่ะที่อยู่ในซอยเจริญรัฐหนึ่งแล้ว

เป็นพื้นที่ผ่อนผันของทางกรุงเทพเขา
แต่ว่าร้านมีการตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้
ลุกล้ำเขตห้ามตั้งแต่เล็กน้อย
เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตักเตือนอีกครั้งว่าทำให้ถูกต้อง
ถ้าหากยังฝ่าฝืนก็จะดำเนินการปรับทางกฎหมายทันทีนะคะ
สรุปคือตั้งโต๊ะเนี่ยมันลุกล้ำมันลุกล้ำเป็นนิดนึง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องดำเนินการ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการบริการอย่างเดียวแล้วด้วยนะ เออนะฮะก็ว่ากันไปคุณผู้ชม